ชนบัณฑิตวิศวะป้ายแดงเลยนะ
โอ้โหและนี่คือภาพตอนที่เกิดเหตุคุณผู้ชมฮะ
ทีนี้สังคมเขาก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ตั้งข้อกังวลว่ากลัวเหลือเกิน
ว่าพอเป็นลูกคนมีฐานะเดี๋ยวจะรอดคดีหรือเปล่า
บอกว่าลูกชายของคุณพ่อเนี่ยเครียด ขังตัวเองอยู่ในห้องเลย
นี่คือคุณพ่อเทิดพงศ์กมลปัญญากรครับอายุสี่สิบแปดปี
พ่อเทิดพงศ์เนี่ยเป็นพ่อของนายเดฟซึ่งเป็นนุ่มอายุสิบห้าปีเยาวชนที่ก่อเหตุ
พ่อเทิดพงศ์ครับเปิดใจกับเหตุการณ์นี้บอกว่า พ่อยอมรับผิดนะเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
แล้วพนักงานสอบสวนก็แจ้งสี่ข้อหาเรียบร้อยแล้ว
พ่อเทิดพงศ์บอกว่าตนก็รอจนกระทั่งได้พบกัน
แล้วก็พาลูกชายกับเพื่อนไปกราบขอขมาแล้วครับ
ทางซ้ายเนี่ยคุณผู้ชมฮะ คือเยาวชนอายุ สิบห้า ปีนามสมมุติว่าเดฟ
ซึ่งเขาเป็นนักกีฬาด้วยนะเป็นนักกีฬาเทนนิสด้วย
คุณพ่อเทิดพงศ์เล่าให้ฟังว่าวันนั้นที่ได้เจอกับพ่อของผู้ตาย
ก็มีการถามถ่ายเรื่องค่าจัดงานศพ ก็ได้รับคำตอบว่า
ค่าจัดงานศพอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง สองแสน บาทครับ
พ่อเทิดพงศ์ก็เลยหาเงินมาเตรียมไว้ให้กับครอบครัวคนตาย
แล้วก็ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานต่อหน้าตำรวจด้วยนะ
แต่ติดปัญหาที่ฝั่งครอบครัวผู้ตายต้องรีบนำศพกลับไปที่บ้านเกิดจังหวัดนครสวรรค์

พ่อเทิดพงศ์ยืนยันนะไม่ได้มีเจตนาหลบเลี่ยงแต่อย่างใดครับ ค่ะ
กระทั่งวันชาปนกิจศพเมื่อวันที่สี่ตุลาคมครับที่นครสวรรค์เนี่ย
พ่อเทิดพงศ์บอกว่าจริงพ่อตั้งใจจะไปร่วมงานแล้วก็นำเงินสองแสนห้าไปมอบให้กับครอบครัวผู้ตายเป็นค่าทำศพ
คุณพ่อเทิดพงศ์เนี่ยขับจากบุรีรัมย์ไปนครสวรรค์ซึ่งก่อนไปก็มีการประสานผู้ใหญ่บ้านไว้แล้วนะ
แต่พอไปถึงครับ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่ให้เข้าไปในงานศพกลัวว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น
ก็คือแปลว่าพ่อรออยู่ด้านนอกแล้วก็กำเงินสดไว้แล้วเตรียมจะไปให้แล้วแต่ไม่ได้เข้าไปในงาน
ไปถึงนครสวรรค์แล้วสุดท้ายพ่อตัดสินใจขับกลับบุรีรำ
ส่วนเรื่องการเยียวยาครับคุณพ่อยอมรับว่ามันก็ตีเป็นมูลค่าไม่ได้แหละ
เพราะไม่สามารถจะเอาชีวิตผู้ตายกลับคืนมาได้ แต่ตนจะรับผิดชอบทั้งหมดครับ
และยินดีให้กระบวนการยุติธรรมเป็นคนตัดสิน ตอนนี้เนี่ยนะ
เทิดพงศ์บอกครอบครัวเขาโดนโซเชียลลุมประนามทั้งประเทศแหละ
รวมไปถึงลูกเดฟลูกชายพ่อปิดห้องเงียบเลย ไม่คุยกับพ่อเลย ค่ะ
ส่วนที่โลกโซเชียลถามว่าเด็กอายุสิบห้าปีไปขับรถได้ยังไง
ก็ซื้อมาขายไปทีละคันทีละคัน วันเกิดเหตุครับ
ลูกชายอยู่กับคุณปู่และคุณย่าที่นครราชศรีมา
แล้วขับรถออกไป โดยไม่บอกปู่ไม่บอกย่าเลย
แล้วสุดท้ายก็ไปประสบอุบัติเหตุครับ
ผมยอมรับผิดทุกอย่างผมขอขอโทษขออภัย
แทนลูกทั้งสองสามคนด้วย
แกก็ไม่ได้พูดอะไรที่จะทำให้ลูกผมครอบครัวผมเสียหาย
แต่ว่าสื่อโซเชียลเอาไปเล่นกันนี่แบบ
กระทืบผมจมดินนะ ใช่เขาเขาเขาถามว่า ทั้งที่ครอบครัวผู้เสียหาย
เขาไม่ได้พูดอะไรให้ผมเจ็บช้ำน้ำใจเลย
ขอเข้ามา คุณพ่อคุณแม่
ที่รักของของพี่ธนพลทุกคนนะมันมันมันไม่มีใครอยากให้สูญเสีย
อยากให้เกิดขึ้น ผิดผมยืดอกพาลูกไปยอมรับผิด
พฤติการก็ตามข้อกล่าวหา ผิดและยอมรับผิดนี่มัน
มันมันจะอยู่ในสังคมไม่ได้หรอครับ อย่างที่คุณพ่อเทิดพงศ์บอกนะครับว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตัวลูกชายเขาอยู่กับคุณปู่คุณย่าที่นครราชสีมา แล้วก็ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ออกไปโดยที่ไม่ได้บอก ครับ
คุณปู่คุณย่าด้วยนะ ทีนี้มาดูที่จุดเกิดเหตุสี่แยกไฟแดงถนนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีจังหวัดนครราชสีมาครับคุณผู้ชมฮะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของ น้องผู้เสียชีวิตเนี่ยได้อัญเชิญพระสงฆ์ไปประกอบพิธีที่บริเวณเสาไฟฟ้ากลางสี่แยกครับ
เพื่อเป็นการอัญเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตกลับไปยังบ้านเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ส่วนเฟซบุ๊กของเพื่อนๆได้โพสต์ภาพของนายธนพลแก้วมูลผู้ตาย
ซึ่งนี่ฮะทางขวาเนี่ยวาดเป็นภาพพอร์เทรตนะใส่ชุดครุยสีหน้ายิ้มแย้มเลยครับ
พร้อมกับโพสต์ข้อความว่าเมื่อวานนี้ครอบครัวแก้วมูลมีการชาปนกิจน้องเต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จึงขอแจ้งปิดการรับบริจาคเงิน โดยจะนำค่าใช้จ่ายไปมอบแก่ครอบครัวน้องเต้ต่อไปครับ